คุณผู้ชมครับในช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ก็แน่นอน
ยังคงพูดถึงเรื่องของมาตรการเยียวยา

โดยเฉพาะในโครงการเราไม่ทิ้งกันเยียวยา ห้าพัน บาท
คือเมื่อวานี้ท่านนายยกรัฐมนตรีออกมายืนยัน
ว่าผู้ที่ผ่านเกณฑ์และได้รับสิทธิ์
ท่านจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน
รายละเอียดในโครงการนี้ที่ต้องมีการ
สร้างความเข้าใจเพิ่มเติมกันมีอะไรบ้าง
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีฮะคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับคน
คนที่ลงทะเบียนเยียวยาและกำลังรอเงินอยู่
คนที่กำลังจะอุทธรณ์ตรวจสอบรออยู่
เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้แล้วคงสบายใจขึ้นล่ะ
คงโล่งอกขึ้นเพราะว่า เมื่อวันก่อน
เลยครับสับสนกันเยอะ
แป้วใจหายกันหมดเลยที่บอกว่าจะได้เดือนเดียวก่อน

เหลือให้รอเงินจากพรก.
อันนี้นายกรัฐมนตรีออกมาขอโทษสองครั้งสามครั้ง
บอกว่าที่พูดไปนั้นเนี่ยขอโทษที่ทำให้เกิดความสับสน
สรุปที่นายก โทษก็กลายมาเป็นหัวข่าวที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยครับ
ครบสามเดือนแน่ตู่แจงวุ่น
ขอโทษ ให้เข้าใจผิด
บอกบิ๊กตู่ย้ำขอโทษยันจ่ายห้าพันสามเดือน
ให้มั่นใจรัฐไม่ถังแตก
ผ่อนปรนบางอาชีพ

เพราะนายกย้ำแล้วย้ำอีกเมื่อวาน

คือได้ ห้าพัน ติดต่อกัน สาม เดือน
ที่คุณน้ำแข็งรายงานเมื่อสักครู่ก็คือว่า
จ่ายงวดแรกไปแล้วเนี่ยสามล้านกับสองแสนราย
แล้วกำลังพิจารณาหลักเกณฑ์ให้กรอบให้กว้างขึ้นด้วย
ปัญหาเรื่องของการอุทธรณ์
เริ่มตั้งแต่ที่คุณธนกรบอกตั้งแต่วันแรก
ที่ให้สัมภาษณ์ในรายการขีดเส้นใต้

ตกลงร่วมกันก็คือว่า
จะเปิดลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์

ทางออนไลน์เท่านั้นนะครับย้ำอีกทีนึง

มั่นใจได้ยังไงว่าการตรวจสอบ ทวนสิทธิ์

ได้รับการช่วยเหลือจริง
ที่ไม่เดือดร้อนสวมรอย แฝงตัวเข้ามาไม่ได้
อันนี้เรื่องใหญ่ มันจะทำยังไงให้ได้ข้อมูล
ข้อเท็จจริง ถ้าฟังตามนี้ก็ ต้องเชื่อคุณลวรณ
แสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลัง คุณลวรนบอกอย่างนี้ครับ
เมื่อลงทะเบียนกันแล้วเนี่ย หมายถึงว่าตรวจสอบทบทวนสิทธิ์เนี่ย
จะคัดรายชื่อ แยกเป็นรายจังหวัดครับ
แยกออกมาเป็นรายจังหวัด แล้วส่งให้ผู้ว่าแต่ละจังหวัด
ผู้ว่าแต่ละจังหวัด เมื่อได้รับรายชื่อแล้วทำยังไงครับ
ผู้ว่าแต่ละจังหวัดก็จะคุยกับ คลังจังหวัด
เขามีตำแหน่งคลังจังหวัด คุยกับตัวแทนธนาคารกรุงไทย
คุยกับตัวแทนธนาคารออมสิน หลังจากคุยกัน สามสี่ ฝ่ายแล้วก็
ลงพื้นที่ตรวจสอบ ไปพบผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์
ไปพบทุกรายเลยครับ ทีนี้ผู้ที่
ตรวจขอตรวจสอบทดลองเสร็จเนี่ย ต้องเตรียมอะไรไว้บ้างครับ
ก็อย่างที่คุณบุ๊กบอกเมื่อสักครู่ ต้องเตรียมภาพถ่าย
ต้องเตรียมหลักฐานภาพถ่ายให้เห็นว่าแต่ก่อนนี้ทำงานอยู่ร้านนี้นะ
อยู่ร้านอาหารนี้นะแล้วตอนนี้ร้านอาหารนี้
หยุดกิจการไปแล้ว อ้าวฉะนั้นเนี่ย
รูปถ่ายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยให้เตรียมไว้
เจ้าหน้าที่เขาจะไปตรวจสอบ เขาจะไปดูว่าเป็นจริงอย่างนั้นไหม
ถ้าเป็นจริงอย่างนั้นเขารับรองว่าได้แน่
แต่ว่าในภาวะอย่างนี้เนี่ยต้องซื่อสัตย์กันนะครับ
อย่าไปทำหลักฐานปลอมอย่าไปถ่ายรูปปลอม
อย่าไปทำอะไรปลอมๆขึ้นมา อันนี้ต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่เขา
เพราะเขาต้องทำงานแข่งขันกับเวลา แล้ว
ก็เยอะ ตกสำรวจ พวกที่ตกสำรวจ เนี่ยเยอะ
คนที่ไม่มีมือถือสำรวจลงทะเบียนไม่ได้
ไปเข้ากรอบไหนก็ไม่ได้ เข้ากรอบเกษตรกรก็ไม่ใช่เกษตรกร
จะทำยังไง เนี่ยเขาบอกว่าจะมีอยู่มาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่
จะได้เงิน ว่า นี้เขาจะหาทางออกอย่างนี้ครับ
เขาจะมีคณะกรรมการกำกับดูแลด้านผู้ได้รับผลกระทบ ที่มีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธาน ปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยเป็นประธาน
และมีประหลัดกระทรวงอื่นอีกประมาณสิบคน เป็นกรรมการ
เขาจะเชิญประชุมวันนี้ครับ เนี่ยวันนี้วันที่สิบเจ็ดเนี่ย
เขาจะประชุม แล้วคิดว่า เขาจะนำเสนอปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงเนี่ย
เขาจะนำเสนอในส่วนของคนที่เป็นผู้พิการเป็นคนสูงอายุด้วย
คือวันนี้จะได้ข้อสรุป ว่า คนที่ตกสำรวจ ซึ่งน่าสงสารมาก
เขาจะไปอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้เงินยังไง จะไปมีอยู่ในกรอบไหน
เอาทีนี้ กรอบใหญ่เลยครับเกษตรกร เกษตรกรเนี่ยจะพิจารณากันยังไง
ต้องฟังคำตอบจากรองสม
คิด จาตุศรีพิทักษ์ รองสมคิดบอกว่าฝ่ายกระทรวงการคลัง
กำลังพิจารณาอยู่ว่า เรื่องของเกษตรกรเนี่ย จะพิจารณากันเป็นรายครัวเรือน
ในครัวเรือนเนี่ยมีกี่คน ที่ลงบัญชีไว้ในเกษตรกรแล้วออกไปทำอาชีพอื่น
ไม่ได้ประเสร็จเป็นเกษตรกรแล้วเนี่ยมีเท่าไหร่
ฉะนั้นกรอบของเกษตรกรเนี่ยจะมีการพิจารณา ระหว่างกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการคลังกระทรวงยุติธรรมเข้ามาหมด
อันนี้หมายถึงว่าทางทางกระทรวง ทางด้านเกษตรกร ทีนี้ นักศึกษาครับ
นักศึกษาเนี่ยมีโอกาสจะได้ด้วย ถ้าเห็นหัวข่าวที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนำมาพาดหัววันนี้
นักศึกษาได้เฮ ได้ห้าพันด้วยแต่ แต่ต้องเป็นนักศึกษาที่ทำงานไปด้วย ทำงานเลี้ยงตัวเองทำงานเลี้ยงครอบครัว ถึงจะเข้าเกณฑ์ครับ
ถ้าเป็นนักศึกษา ไม่ได้ทำงาน เป็นนักศึกษาเฉยๆอาศัยเงินพ่อเงินแม่ ไปจ่ายค่าเทอมเรียนหนังสืออย่างนั้นไม่ได้
ต้องคนที่ทำงาน
แล้ว สถานที่ทำงานนั้นเขาหยุด เขาเลิกจ้าง อ้าวเขาก็ได้รับผลกระทบ
ถึงแม้ว่าจะเป็นนักศึกษาแต่ทำงานเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองและได้รับผลกระทบ
อันนี้ได้ครับ อันนี้จะขยายกรอบให้ได้เพิ่มมากขึ้น ทั้งหมดนี้คือการเยียวยาระหว่างภาครัฐสู่ภาครัฐ
แต่ว่าสิ่งที่เราได้ตั้งข้อสังเกตเห็นในช่วงหลายวันที่ผ่านมา
สิ่งที่น่าชื่นใจก็คือผมคิดว่า คือการเยียวยาระหว่างภาคประชาชนไปสู่ประชาชนที่เดือดร้อน
บริษัทห้างร้าน ที่เขาบริษัทใหญ่ๆบริษัทเจ้าสัวที่เขาบริจาคกันหลายสิบล้านเป็นร้อยล้านเนี่ย
อันนี้ก็มีให้เห็น แต่ว่าที่น่าประทับใจก็คือว่า ช่วงระยะที่ผ่านมา คนที่ไม่ได้เป็นเศรษฐีหรอกครับ
เป็นกิจการค้าขายเล็กๆน้อยๆแต่เขาคิดว่าพอมีเหลือ เขาก็ไปว่าไปเช่าไปไปซื้อข้าวกล่อง ไปตั้งโต๊ะแจกกันที่โน่นที่นี่เริ่มมีมากขึ้นทุกวันแล้วครับ
อย่างที่เชียงใหม่เนี่ย มีอยู่รายหนึ่งไปแจกหลายวันติดกันมาแล้วไปแจกข้าวกล่องแจกเงินด้วย เป็นพ่อค้าเปิดร้านขาย ร้านขายเครื่องสำอางเล็กๆอะ
แต่ว่ามีน้ำใจลักษณะอย่างนี้มีมากขึ้นทุกวันครับผมคิดว่า ประเทศอื่นไม่มีแบบนี้ ที่คนประชาชนด้วยกันออกมาช่วยเหลือกันอย่างนี้
ขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์นะครับที่มาให้รายละเอียดในเรื่องนี้
ทำให้ประชาชนเข้าใจได้ง่ายขึ้นขอบคุณนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทย
คุณผู้ชมสามารถติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์ได้ทุกวันแบบนี้
เพื่อเป็นประโยชน์ต่อท่านในการที่ท่านจะรักษาสิทธิ์ของท่าน

ส่วนกรณีคนเชียงใหม่ที่คุณผู้ชมเห็นอาจารย์พูดไปเมื่อสักครู่นี้
ที่ไปแจกเงินโอ้โหถือเงินเป็นฟ่อนเลยนะ
เป็นแสนไปแจกสองวันแล้ว
คือเมื่อวานเขาไปแจกเพิ่มเติม
แต่ปรากฏว่าก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะก็ต้องเข้าไปตรวจสอบ
เพราะว่ามีประชาชนเข้าไปต่อคิวเยอะมาก
แล้วมันเป็นเรื่องของพรกรฉุกเฉิน
เรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคม
ก็เลยขอความร่วมมือกับผู้ชายคนนี้บอกว่าอาจจะต้องหยุดแจก
หรือว่าใช้วิธีอื่นในการแจกไปก่อน
เพราะไม่งั้นมีประชาชนมารวมตัวกันเยอะนะครับ